ต้องห้ามนะคะอย่าให้เต้นนานนะคะเต้นไม่ได้ทั้งเพลงค่ะขออภัยด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะตรวจสอบเรื่องของสภาพ ขออภัยค่ะแป้งมันเยอะไปนิดนึง
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกับดาวสุภาษาในรู้ก่อนร้อนหนาวกันหน่อยนะคะ
อะไรที่มันเกี่ยวกับลิซ่าตอนนี้ฮอตฮิตกันทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสวมใส่ชุดไทยแบบนี้รวมถึงลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินเป็นแบบไหนตอนนี้เขาจัดงานแล้วนะคะ
ที่บุรีรำหลายคนอยากไปถ้าอยากไปตรวจสอบสภาพอากาศก่อนนะคะ
อย่างแรกที่ต้องตรวจสอบค่ะนี่ค่ะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นไหมคะ
จุดส้มส้มตรงนั้นค่ะนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
และเป็นเมฆด้วยนะคะจุดนี้ก็คือช่วงภาคตะวันออก
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะนี่มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดฝน
ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่วนปัจจัยอื่นค่ะหย่อมฝนวันนี้ค่อนข้างกดลงมาต่ำนิดนึงนะคะ
อยู่ที่ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วฝนจะตกไหม
ลมพัดพาเอาความชื้นขึ้นไปค่ะนี่แหละค่ะ
มาเจอกับหย่อมฝนพอดีมีความเป็นไปได้ที่ฝนจะตกหนักนะคะ
นี่คือภาพของความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดฝน
คุณผู้ชมครับบริเวณจุดที่เป็นสีม่วงนั้น
เป็นช่วง จังหวัดสะแก้วจังหวัดสะแก้วช่วงเช้าแบบนี้นะคะ
ระมัดระวังอาจจะเกิดฝนตกหนักได้นะคะ
รวมถึงบุรีรำแต่ไม่ใช่อำเภอเมืองค่ะ

ทีนี้ถ้าอยากไปล่ะคะอยากไปกินลูกชิ้นยืนกินเนี่ยที่บุรีรำ
วันนี้บอกก่อนนะคะบุรีรำค่ะ
ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่รวมถึงอำเภอเมืองด้วยนะคะ
จะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปจนถึงช่วงเย็น
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไปกินลูกชิ้นยืนกินนะคะ
ก็จะต้องพกร่มและเสื้อกันฝนไปด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นนะคะจะเห็นว่าพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่ง

พอพูดที่พูดถึงเรื่องของเทศกาลลูกชิ้นยืนกิน
หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าตาเป็นยังไง
พาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าเขาเปิดงานมาประมาณสามวันแล้วนะคะ
วันบรรยากาศค่อนข้างคึกคักค่ะเนี่ยค่ะ
งานนี้จัดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์
วันนี้วันที่สามแล้วแต่เนี่ยค่ะฝนตกลงมา
ถามว่าฝนตกลงมาเป็นอุปสรรคไหมไม่ค่ะดูคนค่ะ
คึกคักนะคะนักท่องเที่ยวแฟนคลับลิซ่าจากทั่วประเทศ
มาต่อแถวรอกันยาวเหยียดเลยค่ะ
ร้านบอกว่าออเดอร์ทำทั้งวันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านไม่ว่าจะเป็นสั่งออนไลน์
โอ้โหต่อวัน ห้าร้อยชุดค่ะ
โรงงานผลิตไม่ทันนะคะผลิตวันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม
เจ้าของร้านบอกกราบขอบคุณค่ะ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือจากกระแสลิซ่าค่ะ
ชั่วข้ามคืนเท่านั้นหลายคนอยากรู้นะคะ

เพราะปกตินอนกินกันบ้างก็มีนะคะ

หลังจากที่สาวขอนแก่นประสบความสำเร็จ
จากการทำคลิปมนุษย์อวกาศสำรวจดวงจันทร์
เพราะถนนพังทีนี้มาที่โคราชค่ะ

พายเรือในแอ่งน้ำกลางถนนเลย

เป็นถนนในหมู่บ้านคลองใบพัด
ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว

ชาวบ้านบอกว่าถนนสายนี้พังมาเป็นสิบปีแล้ว

ส่วนหน้าฝนเป็นแอ่งโครน

มาช่วยแก้ไขให้ทีค่ะ
ล่องเรือมาหารักสักคน
ขอโทษค่ะเช้าอยู่เสียงไม่ค่อยมา

งานเนี่ยเขาบอกว่าฝนมันจะตก

เพราะว่าพี่เจ้าของร้านสองคนนี้เขาบอกว่า

เพราะพอลูกค้ามาเนี่ยเดี๋ยวเต้นรับเลยนะคะ
พี่ออกมาเต้นพร้อมกันเลยค่ะหนูพร้อมแล้ว